ต่อไปนี้จะไม่เรียกพี่บุ๋มปนัดดาแล้ว

ก็เขาลงทุนโอ้โหทุ่มเท

เรื่องที่จอดรถใช่ไหมคุณเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยควงสามีกล้ามล่ำค่ะ
อย่างที่บอกไปเปิดสแมทยิมฟิตเนสใหม่ของพี่บุ๋ม
ทุ่มทุนสร้างหกสิบล้านบาทค่ะก็มีพี่น้องร่วมวงการเดินทางมาให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่นเลยนะฮะ
และคุณสามีค่ะคุณเอกเอกรินเนี่ยก็พาทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเดินไปทั่วทุกมุมของฟิตเนสเลย
บอกเลยว่าประทับใจอย่างแน่นอนและที่สำคัญจุดพีคคือไปดูอะไรรู้ไหม

นี่ขนาดบอกว่า เต็มที่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเป็นสิ่งแรกที่เรามาดู

เคลียร์กันเรียบร้อยนานแล้วค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้มีปัญหาค้างคา
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราเรียกร้องก็ได้ตามที่เราต้องการกันทั้ง ทั้งสองฝ่าย
ตั้งเป้าให้ให้คืนทุนก็ประมาณไม่เกินสามปี
บุ๋มก็คิดว่างานในวงการมันไม่มั่นคง ถาวร นะคะ ครับ อืม
ผมเองก็อยากจะทำอะไรที่ข้างนอกบ้างธุรกิจบ้างอะไร
แล้วก็เป็นธุรกิจที่สามีเราถนัดจริงในการดูแล
คือเราอยากจะให้เขาได้ทำธุรกิจในสิ่งที่เขาถนัดด้วย
แล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อสามีมั่นคงดิฉันก็จะสบาย
เป็นไงคุณฮารูฮาราสมกับหกสิบล้านบาทไหม
สุดยอดมากเลยนะคะทุกอย่างสั่งได้ดั่งใจจริง
บุ๋มที่สำคัญที่จอดรถนะคะกว้างขวางสามารถมาใช้บริการได้เลย
แล้วเดี๋ยวเย็นนี้คุณผู้ชมห้าโมงสี่สิบห้าเนี่ย
ใครที่อยากจะดูแบบฟิตเน็ตพี่บุ๋มแบบกำลังตัดสินใจอยากจะไปออกกำลังกายอย่างนี้
เดี๋ยวรอดูเลยห้าโมงสี่สิบห้าของเราจะแบบพาไปซอกแซกทุกซอกทุกมุม
เอาให้เยอะกว่านี้อีกดูซิจอดรถได้กี่ร้อยคัน